ส่วนสายเช็คอินห้ามพลาดเลยนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปชมทุ่งทานตะวันแปลงแรกของจังหวัดลบบุรี
ที่ตอนนี้บานสะพรั่งแล้วกว่าหนึ่งร้อยไร่
ติดตามรายละเอียดกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
นี่คุณผู้ชมจะพาไปดูทุ่งทานตะวันแปลงแรกของลบบุรี
บานแล้วกว่าร้อยไม่ใช่ร้อยเลยคุณ
ดีกว่า พันไร่ เป็นพันนะ
บานสะพรั่งกว้างใหญ่ภายศาลแบบนี้
ซึ่งทางจังหวัดเนี่ยเขาทำการปลูกเพื่อส่งเสริมฤดูการท่องเที่ยวในช่วงนี้ค่ะ
ก็คือปลายฝนต้นหนาวหลังสถานการณ์โควิดเริ่มผ่อนคลาย
ซึ่งดอกทานตะวันเหล่านี้บานตั้งแต่เดือนนี้ไปนะคะ
ไปจนถึงเมื่อไหร่มกราคมปีหน้านู่นเลย
แปลว่าคุณสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกันได้เลย
ทุ่งทานตะวันที่เห็นเป็นลักษณะทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่
ของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทานตะวันในพื้นที่บ้านชอนสารเดช
อยู่ในอำเภอหนองม่วงจังหวัดลบบุรี
มีเนื้อที่เพาะปลูกรวมกันกว่า หนึ่งพัน ไร่อย่างที่บอก
โดยเฉพาะที่บ้านชอเหล็กไฟซึ่งมีแปลงปลูกส่วนใหญ่ติดกับถนนคุณ
ก็เลยสะดวกต่อการนำรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าไปเป็นแบบหมู่คณะ
ไปชมทุ่งทานตะวันไปแบบชิลในสไตล์เช็คอินเมืองไทยไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
สวยงามมากเลยอะสาวต้องชอบแน่เลย
ไปถ่ายรูปกับดอกทันตะวันแบบนี้นะคะ
เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันให้ดีเพราะว่าตอนนี้ดอกทานตะวันเริ่มบานสะพรั่งกันแล้ว
คุณผู้ชมที่สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ทททสำนักงานลพบุรีแล้วก็ติดตามรายละเอียดที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลย
น่าไปจริงมีโอกาสก็ไปเที่ยวกันนะคุณผู้ชมนะ
ในเมืองไทยยังมีอีกหลายที่ที่น่าสนใจน่าไปเที่ยวนะ